ต้องบอกว่าตอนที่มาไทยรัฐทีวีโอ้โหคนตรวจกันขดกันเป็นงูเลย เพราะว่าเปิดทำงานวันแรกที่วันนี้ทุกคนแบบว่ากลับมาทำงานแบบเต็มรูปแบบก็เลยกลายเป็นว่าต้องตรวจ เอ ที เค กันเยอะมากนี่สองรอบพี่มดวันนี้น่าจะเป็นพันคนที่นี่เพราะถ้าไม่ตรวจไม่ได้ขึ้นตึก ครับฮะคิวชาวคิวที่เท่าไหร่คะสี่ร้อยเท่าไหร่ถึง เอ่อสี่เก้าห้า สีนี่คือตัดจากรอบเมื่อเช้าแล้วนะคะเขา ตัดเริ่ม เริ่ม ขึ้นหนึ่ง ใหม่แล้ว ครึ่งเขาตัด รอบเปล่ารอบเช้ารอบบ่าย ใช่ เมื่อกี้ก็เดินเนียนๆเข้าตึกมา ขออนุญาตครับคุณชาชาตรวจยัง น่าจะเป็นพันแล้ว

ยอดคนที่ติดโอมิครอนสะสมเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกสิบสอง รายแล้ว นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาใครมีการเดินทางไปพัทยาชลบุรีกันบ้างโดยเฉพาะ โคราชเนี่ย ค่ะ สำนักงานสาธารณสุขนครราชสีมาเขามีการออกมาประกาศเลยนะคะบอกว่าใครที่เดินทางไปพัทยาครับ อือ ฮึ ชลบุรีระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม ที่ผ่านมาถึงสี่มกราคมให้กักตัวสิบสี่วันนะคะ แล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค ด้วย ครับผม
แล้วก็เฝ้าระวังอาการซึ่งหากมีอาการป่วยมีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสเนี่ยหรือว่ามีอาการทางระบบทางเดินหายใจหรือผล เอ ที เค เป็นบวกปั๊บให้มาตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยด่วน อันนี้ของโคราชในขณะที่นนทบุรีเองเขาก็มีการแจ้งปครับ ระกาศเหมือนกันค่ะสาธารณสุขของ
นทบุรีนะคะบอกว่าใครไปอำเภอบางละมุง ชลบุรีมา เอาล่ะค่ะคุณก็ต้องไปลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนผ่านระบบของทางนนทบุรีแล้วก็เฝ้าระวังสอบสวนโรค ต้องเช็คเหมือนกัน อือฮึ ฮะ
คือตอนนี้ค่ะสำหรับวันนี้เลยชนบุรีเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อมากที่สุด

เพราะว่ามันหลายคุณหมอเขาออกมาพูดถึงโอมิคอนกันว่า
สรุปแล้วโอมิคอนมันแพร่กระจายเร็ว

อย่างคุณหมอมนูลลีชเวงวงท่านก็เป็นหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจ

ท่านมีการโพสต์ข้อความระบุว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ
ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสองปีด้วยนะคะ
หลังจากวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้
ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะก้าวกระโดดหลายหมื่นคนในไม่ช้า
แต่คนไทยไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจมากเกินไป
มีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
คือมันปรับตัวเองให้เข้ากับคนได้ดีด้วยค่ะ
แพร่จากคนสู่คนมันง่ายขึ้นลดระยะฟักตัว
แล้วก็เปลี่ยนจากการก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบ
ทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างรุนแรงเฉียบพันธุ์เนี่ย
กลายมาเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดหวัดเล็กธรรมดา

แล้วก็เป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน
อย่างที่เราได้บอกกันไว้นะคะไม่ค่อยลงไปที่ปอด
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โพงจมูกอยู่แบบเฉพาะส่วนบนตรงนี้
เหมือนกับเชื้อโคโรนาไวรัสที่เรารู้จักกันอย่างน้อยห้าสิบปี
เชื้อโคโรนาไวรัสดั้งเดิมสี่ชนิดนี้นะคะ
ก่อให้เกิดโรคหวัดธรรมดาในเด็ก

ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยมักไม่ติดเชื้อค่ะเพราะว่ามีภูมิต้านทานตามธรรมชาติ
เนื่องจากว่าเกือบทุกคนเคยติดเชื้อนี้มาแล้วสมัยเป็นเด็ก
ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม
หลังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสสายพันธุมิคอนครั้งใหญ่เนี่ยค่ะ
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเคยฉีดวัคซีนหรือเคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์เดิมมาก่อนเนี่ย
จะได้รับเชื้อสายพันธุโอมิครอนไม่ช้าก็เร็วคุณหมอบอกแบบนี้
แล้วก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ หวังว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คงจะจบลงสักที
คืออนาคตเนี่ยคงไม่ต้องมาฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่กันอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ย ได้รับเชื้อสายพันธุโอมิครอนก็เปรียบเสมือนวัคซีนธรรมชาติอะค่ะ
ชนิดที่แบบว่าเป็นอ่อนฤทธิ์กระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีกว่าวัคซีนทุกชนิดที่มีในปัจจุบัน
ซึ่งอนาคตของบริษัทผลิตวัคซีนต่อต้านวัคซีนของโควิดสิบเก้า
คงไม่รุ่งเรืองเหมือนช่วงที่ผ่านมา
คุณหมอว่าอย่างนั้นเพราะส่วนใหญ่ก็คือถ้าคุณติดเองธรรมชาติ
มันก็เหมือนมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นในตัวเองอะไรประมาณอย่างนั้น

ทีนี้ไปดูดรอนันต์จงแก้ววัฒนานักไวรัสวิทยาบ้างนะคะ
ท่านก็มีการตอบข้อความของคุณหมอมนูระบุว่า
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงทำไมไม่เร่งแยกเชื้อโอมิครอน

ก็หมายถึงว่าเอาโอมิคอนมามาทำเป็นวัคซีนเลย
คือเนี้ย อืมมาฉีดให้ประชาชนไปเลย มาฉีดเข้าตัวเลย
ดรอนันต์บอกแบบนี้ก็ได้เชื้อบริสุทธิ์ด้วย
แล้วก็ปริมาณเหมาะสมเป็นวัคซีนที่ต้องการอยากได้ไงครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีอาการลองโควิดได้

ไม่ทำให้ผู้รับวัคซีนมีอาการป่วยใด
สื่อสารต้องชัดเจนคุณหมอบอกแบบนี้
บังเอิญติดเชื้อจากธรรมชาติแล้วอาการมันไม่รุนแรง
หายเองได้ไง แล้วก็เป็นภูมิขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดี

นี่ไงคุณหมอสองคนก็มีการ

อย่างคุณหมอมนุบอกว่าถ้าเกิดติดก็ถือว่าเป็นคล้ายเป็นวัคซีนธรรมชาติ
แต่คือคุณหมอคุณดรอนันต์
ผ่านดรว่าวัคซีนก็คือวัคซีนเชื้อคือเชื้อ
คือเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดติดแล้วมันกลายเป็นว่าคนดันแบบว่าป่วยเยอะ
มันก็ไม่ไม่เวิร์คอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องอธิบายแบบชัดเจนในเรื่องนี้ ใช่
แต่ขนาดนี้เอาจริงคือเขาบอกว่าสถิติ
แต่โอเคเราตรวจเยอะไง
เราเชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ตรวจน่าจะเยอะที่สุดแล้วล่ะ

อย่างแบบว่าดอยตลาดก็ไป
อย่างดอยอินทนนท์ล่าสุดก็มีการไปสุ่มตรวจเหมือนกันก็เจอ

วันนั้นที่ป้าหนูขายของในตลาดก็มีคนมาสุ่มตรวจ
ก็ไม่มีแบบว่าเขาเขาสุ่มตรวจตามตลาดตามที่แบบจุดที่ดูเป็นคลัสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่
แบบชุมชนแออัดหรือแบบในตลาดสด
เขาบอกโควิดครั้งนี้ทำให้เห็นการทำงานของอสมอบต.
อบจเฮ้ยทุกคนแต่ละจังหวัดตื่นตัวกันหมดเลย
แต่ตรวจเจอปุ๊บปรากฏไม่มีใครมีไข้อะ
ไม่มีใครมีอาการสักส่วนใหญ่

อาการแล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทยเราด้วยนะ

หรือมันเป็นไปได้ไหมว่า มันไม่ได้หนักอย่างที่เขาพูด
คือถ้าอยู่ในกลุ่มที่เป็นคนเปราะบาง
ในกลุ่มเปาะบางมีโรคเรื้อรังหรือว่าผู้ใหญ่

แบบไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างนี้อันตรายอยู่เหมือนกัน

อย่างช่วงนี้สถิติคนที่แบบว่าติดเชื้อเป็นเด็กก็เยอะนะพี่

ก็ต้องแบบไปเรียนออนไลน์ช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบหก สิบสี่อะไรอย่างนี้

เพราะว่าบางทีเด็กอย่างบางกลุ่มต่ำกว่า๑๒
เมืองไทยเรายังไม่ได้เริ่มมีการฉีดวัคซีน

เขาก็พูดเลยว่าเฮ้ยณตอนนี้มันน่ากลัวไหมมันน่ากลัว

ติดแต่คราวนี้ครูโอเคเราได้รับวัคซีนกันเยอะแล้ว

แต่บางคนถ้าสมมุติคุณมีโรคประจำตัว
คนแก่คนภูมิคุ้มกันอ่อน
หรือบางคนส่วนใหญ่ที่ป่วยเราไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกว่าเราเป็นอะไร
ถูกต้องไหมขนาดมะเร็งระยะสี่แล้วถ้าไม่ตรวจก็ไม่เจอ

ทุกวันนี้คนเราไม่รู้ว่าตัวเราเป็นอะไรอยู่อันนี้แหละคือปัญหาสำคัญ
บางทีเขาบอกว่า คนแข็งแรงแข็งแรงไม่ใช่ว่าจะไม่มีไม่มีโรค
คนออกกำลังกายไม่ใช่ไม่มีโรคภูมิคุ้มกันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ถูกต้องป่ะห้าโรคร้ายแรงยังน่ากลัวอยู่
เพราะฉะนั้นแต่ณตอนนี้จริงถ้าสมมุติดูจากสถิติที่เมื่อกี้เราดูกันเนี่ยนะครับ
ผลการวิจัยเนี่ยเขามีเข้ามาเรื่อยเรื่อยอืมเขาประมวลกันแบบถึงขนาดว่าไอ้
การกลายพันธุ์ของโอมิคอนเนี่ยมันปรับตัวเองเมมันปรับตัวเองให้แพร่กระจายมากขึ้น
กลายเป็นไวรัสทางเดินหายใจที่รักษาง่ายด้วยซ้ำไป
น้ำทิพย์ชะลมใจสักนิดนึงนะฮะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยส่วนใหญ่ทั่วโลก

ทั่วโลกเขามีความเห็นตรงกันบอกว่า
โอมิคอนนั้นน่ะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นอื่น
แสดงว่าไอ้สายพันธุดุอินเดียดุ

อืมนะฮะขนาดเดียวกัน
เขาทำการวิจัยกันมาน่าสนใจตรงนี้
แต่มันจะอยู่ตรงลำคอนี่
จริงเขาบอกว่าถ้าตรวจโดยการใช้น้ำลายตรวจเนี่ยค่ะ

ถูกต้องไหมฮะแต่เขาบอกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ปอด
มันอยู่ที่ลำคอมันอยู่ที่ลำคอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่ามันจะอยู่ในลำคอเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเกาะกับเซลล์มนุษย์ทั่วไปได้ดี
เลยถูกช่องคอเนี่ยดักไว้ก่อนเขาว่าอย่างนั้น
นี่คือเหตุผลว่าทำไมโอมิคอนถึงแพร่เชื้อได้ง่ายแต่ไม่รุนแรงแล้วก็ทำให้รักษาง่าย
ยาก็หาง่ายกว่าเขาบอกอะกลับมาครั้งนี้ฟ้าทลายโจรจะเข้ามามีบทบาทอีกครั้งแล้วนะ
อ่าฮะฟ้าทลายโจรจะกลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็บอกว่าโอเคฟ้าทลายโจรเนี่ยมันเคยมีผลการวิจัยว่า

เพราะว่าเดลต้าเนี่ยที่มีคนตาย
เราคิดถึงภาษาชาวบ้านอย่างเราเลยนะ
เดลต้าที่มีคนตายมากเพราะมันไปเกาะกับปอด
ไอเดลต้าเนี่ยจะให้ไปเคารพทงชาติใช่ไหม

นะ มีคุณธนทรนิดหนึ่งก่อนไหม อ่าใช่

เมื่อวานนี้เนี่ยผมเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็มีการกักตัวแล้วก็มีการตรวจโควิดนะคะ

ตรวจเช็คออกมาปุ๊บผลออกมาเป็นบวก
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการกักตัว

แล้วก็ปฏิบัติตัวภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด

สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นปกติดี

คือเอาง่ายวันนี้คนที่เดินทางกลับมาจากเมืองนอก

ถ้ากักได้ก็กักถ้ากักไม่ได้ก็
วันนี้รถก็เบาบางลงนะมดเหมือนกับยังกลับมาไม่เต็มร้อย

สักประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันในช่วงนี้
หรือถ้าเกิดกลับมาแล้วยังจำเป็นจะต้องแบบกลับไปที่ทำงาน

หรือแม้แต่ ดาราคนหนึ่งติดโควิดนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่โต
วันนี้เหรอถ้าสมมุตินั่งไล่ดาราติดโควิด

ใช่ช่วงนี้ก็มีหลายคนเลย

ผลมันไม่ได้แบบเป็นตอนนั้น
แต่บางทีมันอาจจะอยู่ในระยะฟักตัววันสองวัน
ปรากฏว่าถ้าการไปพบเจอเพื่อนฝูงเจอญาติพี่น้อง
บางทีมันอาจจะทำให้เชื้อมันกระจายไปมากขึ้น

บางทีก็แบบว่าอยากจะให้คุณหมอกับพยาบาลเบาลง

เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
คลัสเตอร์ของร้านอาหารกึ่งผับ

คืออย่างก่อนหน้านี้มันมีการปรับเปลี่ยน
เรื่องของแบบว่าสถานบันเทิงเนี่ยเขายังไม่ให้เปิดถูกไหมคะ

เรากำลังรออยู่ว่าจะมีการเลื่อนออกไป
หลังจากวันที่สิบหกมกราคมหรือเปล่า
ทีนี้หลายร้านก็มีการไปปรับเปลี่ยน
จากแบบว่าสถานบันเทิงมาปรับมาเป็นร้านอาหาร

มันก็จะต้องมีเรื่องของอากาศในร้าน

ปรากฏว่าโอ้วันนี้อุบลเพียบเลย โอเค เอาละฮะไปเคารพธงชาติ

เดี๋ยวเรากลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อฮะ สักครู่ครับ เอาละฮะแน่นอน ทิศสมปอง
ก็หลายคนสามสี่วันนี้ช่วงปีใหม่
หลายคนติดตามข่าวทิศสมปองกันเยอะพอสมควรนะฮะ

ล่าสุดอย่างที่เขาพูดตั้งแต่ก่อนเขาศึกแล้วล่ะ
ว่าเขาจะเปิดเป็นแบบว่าเหมือนหาศิลปิน

ล่าสุดทิศสมปองเนี่ยโชว์ลูกคอนะ

ขอโทษพี่ศรีโดยมีการไปขอโทษคุณศรีสุวรรณด้วย

คือหมอรำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง

เขาได้จัดการแสดงหมอรำรอบพิเศษ

หลังทางคณะเนี่ยได้รับผลกระทบถูกยกเลิกจ้างงานทั้งหมดเลยดูนิดนึง
ม่วนก้อนขึ้นเวทีเหรอพี่น้อง
กินดองคงต้องรอเลี้ยงไอ้สู้เขาบ่ได้
เชิญ surprise guest เลยขึ้นโชว์ลูกคอร้องเพลงหนุ่มนาข้าว
สาวนาเกลือนี่นะไปเกี่ยวกับใครนะแอนอรดีอ่าฮะ
อรดี ด้านทิศสมปองเขาเปิดถึงเปิดเผยนะฮะถึงสาเหตุที่มาขึ้นเวทีหมอลำว่า
ตอนที่ยังบวชเป็นพระอยู่เนี่ยทางคณะหมอลำเนี่ยได้เข้าไปขอพบ
แล้วก็ฝากตัวเป็นสิทธิ์ที่วัดสร้อยทองเขาเคยไปกันแล้วเนี่ยนะครับ
พร้อมทั้งกล่าวเชิญตนเองเนี่ยให้ไปร่วมขึ้นเวทีเพื่อเป็นเกียรติเมื่อ
เมื่อศึกออกมาจึงทำตามที่สัญญาเอาไว้เพราะว่าอย่างนั้น
แล้วก็โชว์ลูกคอร้องเพลงใหม่ที่ชื่อว่าสมปองเด้อสมปอง อืม นะฮะสมปองเด้อสมปอง โดยการขึ้นเวทีหมอลำเนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ตนไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ลองไปฟังมีเสียงใช่ไหมคะอะไปฟังสักนิดหนึ่ง ใจสมอยากจะได้อะไรขอให้ได้ให้โดนแค่ตะโกนออกไป
ให้สมใจสมปอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อสอพี่สาวหรือเพื่อนสาว
ให้ happy ยาวๆมีแต่ความสุขใจใครที่ยังโสดอยู่ในหมวดไม่มีใคร

เป็นประสบการณ์ใหม่ เพราะปกติมีแต่เทศ มีแต่สวดมนต์ ถูกต้องไหม นะฮะไม่เคย ครับ อ่าใช่อ่า ครับ
ขึ้นเวทีไหมเขาเคยขึ้นเวทีทอล์กโชว์ นะฮะ อ่าถูก

ที่ให้กำลังใจก็รู้สึกว่าดีแล้วก็สนุก

อนาคตจะมีธุรกิจเครือแม่ปอง

แล้วก็มีการรับทีมงานผลิตผลงานเพลง
เพื่อสร้างให้กับคนที่มีใจรัก

ส่วนกรณีที่มีประชาชนมองว่าอืม

ตอนนี้เขาก็บอกเขาขออภัยด้วย

เขาก็ได้ติงมาว่าอยากให้มีความสำรวม
เนื่องจากกลุ่มแฟนคลับเนี่ยที่เป็นเยาวชนเนี่ย
ติดตามดูผลงานเยอะนะฮะ
ต่อจากนี้ก็จะไม่มีการท้าตีท้าต่อย

คือไปต้องขอโทษคุณศรีสุวรรณจัญญา นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ครับ
หนุ่มกัญชัยก็เคยขอให้เรื่องผ่านไปเลยไปทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าอโหสิธรรมะสอนให้มีสติ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามเลยนะฮะ
ภายในเวลาแค่สี่สิบห้านาทีเท่านั้นเอง
โอเคอันนี้ก็น่าจะจบกันแบบสวยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้คือหลายคนคิดถึงคุณหนุ่มกัญชัยเพราะว่า
วันนี้เนี่ยนะคะก็ในรายการโหนกระแส

ศัพท์ตัวเองด้วยกดรหัสผิดด้วย
คือนี่มีข่าวออกมาบอกว่ากัญชัยแจงโหนกระแสไม่ได้เข้าข้างการ
แค่ไม่อยากให้แม่ลูกตีกันถึงกับลั่น
คุณแม่งงมาก
คือมันกลายเป็นดราม่าในโซเชียลอะค่ะ
คือบอกว่าคุณพี่หนุ่มเข้าข้างคุณการ
หลังจากเชิญน้องเสือแล้วก็แฟนสาวมาออกรายการ

เพราะว่ามันมีกระแสออกมา

เอาทำไมอะ ฉันกดรหัสตัวเองผิด

เค อะพี่หนุ่มยังไงบ้างวันนี้พี่ที่เป็นกระแสออกมา เรื่องแบบเข้าข้างคุณการ
หรือเปล่าเอาง่ายตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็บอกว่า
พี่หนุ่มสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเนี่ยมีการไปเข้าข้างคุณการ

ไม่ใช่ไม่ได้เข้าข้างการเลย
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่มีข่าวออกมาทีนี้ตอนนั้นเขายังไม่พร้อม
เขาติดต่อกลับมาเองว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมาออกวันนี้
พี่ก็อ่าโอเคงั้นก็มาออกแต่พี่ขอไม่เอาเสือขึ้นนะ เออ อืม
พี่ขอไม่เอาเสือขึ้นนะเพราะมดดำเราทำงานเรารู้กันอยู่แล้วว่า
กรณีที่เราเอาแบบเหมือนมันเป็นเรื่องปัญหาภายในครอบครัว เอาลูกมาด่าแม่
มันไม่เหมาะสม เออมันไม่เหมาะสมในรายการอะมดดำก็รู้ถูกไหม
เราก็จะไม่ทำกันแบบนี้อยู่แล้วในวงการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขอว่าอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เสือเขาบอก
เขาขอขึ้นเขาขอขึ้นด้วยเพราะว่าเขาต้องการจะชี้แจงในมุมของเขา
เพราะเขาไม่เคยพูดมาก่อนทีเนี้ยพี่ก็มองว่าอ่าโอเค
ถ้าอยากจะขึ้นก็ขึ้นแต่พี่ก็ขอนะบอกว่ายังไงซะแบบเอ่อ
ก็มันเป็นเรื่องของคดีความแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบเผลา
เพราะมันไม่ดีในการที่แบบลูกจะมาด่าแม่ออกทีวีมันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ เออมันก็ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง หลังจากนั้นก็ขึ้น
รายการพี่ก็ถามเลยบอกว่าเอ่อเสือเนี่ยเอ่อยังไง
คือจะลงตรงนี้ก็ได้นะคือไม่ต้องขึ้นก็ได้นะอะไรอย่าง
เขาบอกเขายังเขายังอยากจะอยู่พี่ก็เลยสัมภาษณ์ไปแต่ด้วยความที่ว่า
มดดำนึกออกไหมคือการอะเขาไม่ได้อยู่ในรายการ เออ อืม อืม
พี่ก็ต้องถามในมุมของการ เออมันมันมันมันเป็นอย่างนั้น อืม
คือพี่มันตั้งจะมานั่งไล่บี้การร่วมกันกับทั้งฝั่งของเสือ
ทั้งฝั่งของ แฟนเสือทั้งฝั่งทนายที่มาด้วย
มันไม่ได้ไง ถ้าสมมติจะพูดกันตามจรรยาบรรณคือเอาจริง ครับ
ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เอาลูกมาด่าแม่ออกทีวีมันผิดอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติเอาจริงถ้าสมมุติพูดในขนาดต่อให้พิธีกรอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่
เอาลูกมาด่าแม่เนี่ยมันผิดอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง
ซึ่งมันไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ แม้ว่าลูกจะเอ้ย อ่าพี่หนุ่มก็อยู่ใน
แม่จะผิดหรือถูกเราไม่รู้หรอกแต่เอาลูกมาด่าแม่น่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม เออมันมันมีมันมีเส้นบางๆอยู่ใน รายการโทรทัศน์ที่มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
แล้วก็เรื่องของแบบจริยธรรมบางอย่างอะไรมันก็คงจะไม่ได้ในรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ลำบาก ซึ่งพวกเราทำกันไม่ได้ต่อให้ฉันฉันก็ทำไม่ได้
ให้ลูกมาด่าแม่ตัวเองออกทีวีทำไม่ได้อยู่แล้ว อืมอ่าทีเนี้ยพี่ก็เลยแบบ
คือเหมือนกับพี่ก็ถามแทนในมุมของการเพราะการก็ไม่ได้มาอยู่ในรายการด้วย
พี่ก็เลยถามในมุมของการว่าอ่าเรื่องเงินอันเนี้ยจะคืนการเขาไหมอ่า
เขาต้องการมาชี้แจงในมุมแค่ว่าเขาไม่ได้เป็นไซลาย
อืม เขาไม่ได้ขายตัวอย่างที่การกล่าวหา เออแล้วการเนี่ยก็ไปด่าเขา อืม
เขาก็ดำเนินคดีเนี่ยประเด็นหลักหลักมันอยู่แค่นี้เลย อืม
แต่ทีนี้ไอ้ตอนสุดท้ายพี่ไปถามเขาเรื่องนี้พี่บอกว่า
เอ่อมันสามารถลอมชอมกันได้ไหม เอ่อพี่ก็ถามบอกว่าที่ถามอย่างเงี้ย อืม
เป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็ถามเขาว่าเออเนี่ยต่อไปจะคบกันอีกนานไหม
เออคิดว่าดรีมคิดจะคบกับเสืออีกนานไหมอ่าเขาบอกว่าคงจะคบไปเรื่อย
ตอบไม่ได้อ่าส่วนเสือพี่ก็ถามจะคบอีกนานไหมอ่าพี่เขาบอกก็คบไปเรื่อย
อยากให้เป็นนานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยหยิบคำถามไป
เปิดอันหนึ่งมาถามว่าแล้วสมมติถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย
เราต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปอะแล้วแม่ล่ะแม่ที่เขาดูเรามาเป็นแบบ
หลายสิบปีเนี่ยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมายี่สิบกว่าปีเนี่ย คือพี่ถามแบบนั้น
เพราะต้องการจะอยากจะรู้ว่าเราจะกลับไปมองหน้าเขาได้ไหม เออเพราะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราทั้งหมดเนี่ย
จะมานั่งคุยกันมีคนกลางแล้วไปเคลียร์กันซะ
หนึ่งสองสามสี่เป็นยังไงเพราะวันหนึ่งสมมติถ้าเกิดว่า
เสือต้องแต่งงานกับดรีมแน่นอนพี่เชื่อว่าต่อให้เสือโกรธแม่ยังไง
ก็คงอยากให้แม่กับพ่อมาร่วมงานด้วยอยู่แล้วล่ะ อ่าใช่
นาคตเราไม่รู้ไง ถูกป่ะ เออแต่ทีเนี้ย ครับอือฮึ
ไอ้ตัวพี่เองก็ถามไปเปิดแบบนี้เอาไว้ทีเนี้ยมีบางคนก็มองว่า
อะไรนะเขาก็ด่าที่ประมาณว่าแบบเนี่ยแม่แม่พ่อแม่ไม่ให้เจ้าเจ้าชีวิตของลูกนะ
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องแบบเออยังมีความคิดแบบนี้กันอยู่
ทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้พี่ก็เลยไลฟ์ของพี่
พี่ก็ชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วพี่ก็ยังยืนยันว่า พี่เป็นคนหนึ่ง
ซึ่งยังยืนยันคำเดิมว่าพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าชีวิตลูก

ถึงเขาจะอายุแค่เจ็ดขวบนี่คือการเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
คือเหมือนกันคือการเองก็ต้องเคารพสิทธิ์ตัวลูกเหมือนกันถ้าลูกจะมีแฟน
แล้วคุณให้อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปแล้วคุณจะเอากลับคืนมา
มันก็คงจะไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในสิทธิ์
สิทธิ์ของของมนุษย์พึงที่พึงจะมีของตัวเองเป็นสิทธิ์ของตัวเองอะ
แต่มันก็ยังคงมีสถาบันครอบครัวอยู่ด้วยเหมือนกัน
เข้าใจไหม อยู่ในครอบครัวเดียวกันต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้เรื่องของความพ่อแม่ก็มีไม่ใช่ว่าปัจจุบันนี้
กูไม่เอาพ่อแล้วเรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้มันไม่ใช่

ไม่เข้าใจทุกอย่างว่าวันนี้ต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่วันนี้คืออะ
แม่จะถูกหรือผิดเราไม่รู้หรอก แต่เอาลูกอะ อืม
ลูกมาบอกว่าแม่อย่างนู้นแม่ตามทีวีมันไม่มีใครทำกัน
เราไม่รู้นะเราก็เราเชื่อว่าพวกเราก็ทำอาชีพคนทำทีวีเราไม่ทำกัน
แม้มันจะยังไงก็แล้วแต่เราไม่ทำกัน ถูก
แม้กระทั่งละครเราจะเขียนบทแม่ที่แบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้

มันต้องมีคำสอน อยู่ดีว่ามันคืออะไร มันก็ต้องมีคำสอนตอนจบถูกต้องไหมล่ะ

ใช่แล้วเรื่องยี่สิบล้านว่าไงครับพี่หนุ่มครับตอนนี้ฮะ
ก็คือตัวเสือเขาก็ยืนยันว่าเขาจะคืนแม่เขา
เออเขาจะคืนแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีอะไร

ทีนี้ตัวการเองเขาก็ไปร้องว่าอยากให้การเนี่ยไปหาหมอ
เพราะเขามองว่าการไม่สบายน่าจะต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ เออเพราะตัวเขาเองกับน้องเขาเนี่ยก็รู้สึกลำบาก
พี่ก็เห็นใจ เออไอ้เรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามบริบท
ก็ต้องว่าไปเรื่องของบริบทของการที่ว่าการมันผิดยังไง
อันนี้คือเรื่องของของเขาทุกอย่างต้องเป็นไปตามครรลองของกฎหมาย
แต่สิ่งเดียวที่พี่ถามคือแล้วยังไงอะ
มันสามารถคุยกันได้ไหมสามารถไกลเกลี่ยกันได้ไหม

แล้วเสือมันก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่
ถูกป่ะมดดำ อืมอืม

ทุกอย่างอนาคตมันก็ไปกันได้ไกล
อันนี้คือเราไม่ได้ไปพูดถึงความที่การเป็นคนแปลกนะ

ทุกคนรู้จักการหมดว่าการเป็นคนแปลก
การเป็นคนที่แบบเวลาพูดจาอะไรการไม่สนใจใคร

คือการเป็นคนแบบนี้ก็ต้องยอมรับบริบทตัวเขาเขาเป็นแบบนี้จริง
แต่ทีนี้ในมุมของวันนี้คือเขาจะไปใช้เรื่องแบบนี้กับลูกในครอบครัวมันไม่ได้ไง
เพราะว่าลูกเขาโตแล้วเขามีสิทธิ์จะเลือกไง อืม
เขารักคนนี้เราก็มีหน้าที่ต้องต้องดูเฝ้ามองแล้วก็รักไปด้วย
แต่ถ้าวันหนึ่งลูกเราเจ็บเราก็มีหน้าที่แค่ปลอบใจ
มีคนถามพี่ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยลูกมึงโดนอย่างดีมบ้างล่ะ
ทำไมไม่เข้าข้างดีมถ้าลูกมึงโดนอย่างดีมมึงทำจะทำยังไง

พี่จะบอกว่ามายูตอนนี้แม่ฝ่ายชายเขาด่าหนูแบบนี้นะว่าหนูเนี่ยขายตัว
หนูจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้ใช่ไหม
พ่อแม่เขาไม่ยอมรับหนูจะอยู่ได้ไหมถ้าหนูอยู่ไม่ได้เดี๋ยวป๊าจะไปคุยให้
หรือถ้าหนู จะคิดว่าเออหนูอยากจะทนอยู่ต่อไป อืม
ทั้งทั้งที่ครอบครัวเขาไม่รับเรา ป๊าก็จะไปคุยให้ว่าเฮ้ อืม
ลูกสาวผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ลูกสาวผมเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือก็คงต้องมีการพูดคุยกันให้มันเคลียร์กันไปก่อน
แต่ถ้ามันจบกันไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปพึ่งข้อกฎหมาย
อะไรแบบนี้มันมันต้องอยู่ในบริบทของการคุยกันก่อน
เพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าลูกเราเนี่ยมันจะคบกันต่อไปไหม
บทสรุป วันนี้ เรื่อง เรื่องมันมันเป็นเรื่องในภายในของเขาอะ
มันเป็นเรื่องครอบครัวของเขาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรของเขา

วันนี้คุณเข้าข้างการหรือแบบว่าการทำรายการไม่
แบบไปเข้าข้าง เอียงเกินอะ เอียงเอียงเขาบอก
คุณจะว่ายังไงพิธีกรยอดเยี่ยมผู้บุคคลที่มีอิทธิพลแห่งปี
เอาว่าไป สุดยอดพิธีกรนาฏราช ตอบง่ายๆเลยตอบง่ายๆเลยครับคือโดยบริบทแล้ว
เขาใช้คำว่าบริบทบ่อยเลยนะคือโดยโดยข้อเท็จจริงแล้วแล้วกัน
ข้อเท็จจริงแล้ววันนี้คือพูดง่ายๆนะคือตัวการเขาไม่ได้อยู่ในรายการด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมถามเนี่ยผมต้องถามในมุมการเหมือนกัน
เท่านั้นเองง่ายแล้วก็ในมุมเรื่องราวของครอบครัว
ก็ยังยืนยันว่าพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูกแต่สถาบันครอบครัว
ยังต้องมีอยู่ อืม อืม ครับผม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยน้องเสือเขาเข้าใจไหมครับพี่หนุ่มฮะ
พี่ไม่รู้เสือจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่
มันก็เป็นสิ่งที่พี่ก็พยายามแบบบอกเขาไปว่า
คือคือเสือมันอายุยี่สิบห้าเองต่อไปอนาคตค่ะ
วันหนึ่งเขาอาจจะเลิกกับดีมก็ได้แล้วเขาจะกลับไปมองหน้าแม่
ยังไง เออแค่นั้นเองวันนี้ถ้าเกิดเขาคุยกับทางทางฝั่งของของแม่ อืม
เออเฮ้ยแม่จบเถอะวันนี้คือคือแม่เองก็ไม่ควร
อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันจบจบไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นทางออกที่ดีไง แต่ทีนี้อยู่ที่การจะฟังหรือ ค่ะ
เปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การคนเดียวอยู่ที่การคนเดียวว่าการจะฟังเพราะการก็ไปเสียเขาแรง
อยู่ การก็ไปเสียเขาแรงอยู่อันนี้เป็นเสียว่า ใช่การก็แรง แต่พี่ก็เชื่อว่า
บางทีการก็อาจจะไปฟังคนอื่นมาในมุมกลับเหมือนกันนะ

หลังเกิดอาการโมโหโกรธบีม

มีโอกาสได้คุยกับคุณการบ้างไหมคะ?

แล้วไปเบิกเงินได้ยังไงอะไรมันก็เป็นประเด็นอยู่เยอะเหมือนกัน ถูกต้อง

เขาก็อยากให้เข้าข้างการอยากให้เข้าข้างดีมบ้าง
ทำไมไม่เล่นการทำไมไม่อัดการไปขอให้เขาแบบ
ไปไก่เกลี่ยทำไมไปลอมชอมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่กลับไปทำอีกทีพี่ก็ยังยังทำแบบเดิมนะ
พี่ยังยังทำแบบเดิมนะว่าว่า ครับผม

พอมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยพี่ถึงขั้นโทรไปหาพี่ยุทธเลยนะ
โทรไปถามพี่สรยุทธ์เลยนะว่าพี่ยุทธ์ผมปรึกษาหน่อย
สิ่งที่ผมทำไปวันนี้ผมมันพลาดหรือเปล่า
ผมผิดไหมมองมุมผิดไหม
พี่ยุทธแกก็ตอบบอกว่าไม่หนุ่มทำถูกแล้ว

คือถ้าหนุ่มไปพูดว่าให้ลูกเขาฟ้องแม่เนี่ย
แล้วเป็นครอบครัวเขาด้วยเนาะ ไม่หรอกยังไง
คนไทยเราอะเราคือแม่จะยังไงก็แล้วแต่เราทำละคร

คือคืออย่างนี้พี่เข้าใจคนที่ต่อว่าต่อขานนะว่า
ทำไมไม่เล่นงานการทำไมไม่เห็นใจอะไรอย่างนี้
แต่คนเหล่านี้ต้องคิดเยอะๆนะครับ

ว่าเขาจะไม่เลิกกันหรือเปล่าหรือเขาคบกันมันก็ดี

ถ้าเขาเลิกกันไปเสือจะเดินกลับไปหาแม่ยังไง

อันนี้ก็ต้องนึกถึงเสือด้วยต้องต้องปลายปลายเปิดไว้ให้เสือเขาด้วย
ถูก ต้อง ไม่ใช่ เอะอะปุ๊บไม่ได้มึงต้องเล่นแม่เขาให้หนัก
มึงต้องการมันด่าจริงๆการมันไม่ดีจริงอะไรเงี้ย
คือพี่เข้าใจว่ามันด่าจริงจริง อืม

ใช่เรื่องของครอบครัวตรงส่วนนั้น

ไปไป อ่าพรุ่งนี้มาเนี่ยพรุ่งนี้มาคุยกันต่อในรายการ

แองจี้บอกว่าไม่ได้ให้มาคุยเรื่องนี้นะจะให้มาเต้น

อุ้ยไม่เอาสิไม่แต่ต้องต้องต้องต้องฝากขอโทษเลย
หลายคนที่มองมองมุมต่างนะพี่ก็ต้องขอโทษนะ
ว่าอาจจะไม่มองว่าพี่ทำไมถึงไม่อัดการให้หนักเลย

แต่การไม่ได้มาในรายการพี่ก็เลยต้องต้องพูดในมุมการไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม อืม

เป็นเรื่องที่เราต้องน่าเข้าใจกันได้ว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
นะฮะมันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็มีเนื้อหาดีเทลในครอบครัว

เราอาจจะไม่รู้ด้วยว่าครอบครัวเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง

นะเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยคิด
ค่อยคิดเรื่องนี้ต้องคิดละเอียดอ่อนให้มากเลยทีเดียว
แต่ก็จำไว้ว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่ก็ยังมีแม่อยู่ข้างนะฮะ

มาที่เรื่องราวของพิษบูกันบ้างฮะ
ไล่กัดพระบินทบาทครับ
ล้มกระแทกพื้นบาดเจ็บเจ้าของหมายังไม่รับผิดชอบเพราะตอนนี้
จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับคุณผู้ชมครับได้โพสต์
คลิปสุนัขพิษบูไล่กัดพระสงฆ์ฮะ
เธอกำลังเดินบินทบาทโดยระบุว่าช่วยแชร์กันหน่อยค่ะนี่ครับ

นี่ฮะไปดูภาพกันก่อนนะฮะ
นี่ครับจีวอนปิวเลยทีเดียว
โอ้นี่คงกัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ

อืม ถูกนะฮะ

บ้านเขาบอกว่าบ้านเงินเนี่ยฮะ

ในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีซอย

อยากให้เทศบาล อ่า รัง นครรังสิตเนี่ย

เคยร้องเรียนมาแล้วไม่มีคนมาจัดการครับ

ขณะที่ตนเนี่ยคัดของเก่าอยู่นะฮะ

ปั่นจักรยานเข้าไปช่วยไล่หมาครับ

แล้วมันหลุดออกมาหรือยังไงก่อน
อันนี้ล้มแล้วถลอก อืม คือจริงจริงเจ้าของบ้านต้องดูแลเลยนะ ล้มถลอกด้วย นะฮะ
ถ้าคุณเลี้ยงหมาแบบนี้เอาจริงคุณปล่อย คุณปล่อยออกมาแบบนี้แล้วบางทีเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมา แต่การซื้อลูกหมา
หรือบางทีจักรยานจักรยานมอเตอร์ไซค์อย่างนี้คุณก็ต้องระวังไง นะฮะ
เพราะสุนัขพิษบูนี่ก็เป็นสัตว์เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ล่าเนื้อนะ

มันกัดมดแล้วกรามมันแข็งมากบอกเลยฮะตรงนี้
ด้านพระทัศนะพระลูกวัดเปรมประชากรกล่าวว่าอาตมาเนี่ยเดินบิณฑบาตที่ซอยนี้เป็นประจำครับ
แล้วก็มีพระรูปอื่นเนี่ยเดินบินทบาทเหมือนกันแต่ก็ไม่เจอหมาพิษบูนะฮะ
จนเมื่อวานเนี่ยอัตมาเนี่ยมาเดินไปก็เห็นนะฮะหมาไซบีเรียนนอนอยู่กลางถนน
ในซอยแล้วก็เห่าจากนั้นก็มีพิษบูนี่แหละฮะวิ่งออกมาไล่กัด
ทั้งนี้ยังไม่มีเจ้าของสุนัขเข้ามาติดต่อเลยฮะซึ่งอัตมาก็ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าทั้งสองข้างฮะ
ไปฟังเสียงพระกันฮะต้อนรับปีใหม่เลยโอ้สงสารพระจริง
คือตอนแรกเนี่ย อัตมาไม่ได้เห็นเพราะว่ารถมันบังอยู่

เดินเข้าไปแล้วรถมันจอดมันบังอยู่แล้วมันมี

ออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไป
ต้องรอดูว่าเจ้าของสุนัขจะออกมายังไง
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีออกมานี่เนอะยังเงียบไปอยู่

ก็นี่ไงพอตัวหนึ่งเห่าอันนี้พุ่งออกมา
แสดงว่าประตูบ้านไม่ได้ปิดสนิทหรือเปล่า
แต่หมาเขาดุนะเขาต้องรู้ว่าหมาเขาดุ

สัญชาติยานหมาปุ๊บถ้ามีอีกตัวหนึ่งเห่าปุ๊บ
อีกตัวเนี่ยต้องออกมาดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วพิษบูออกมาเจอพระก็ใส่แล้วก็ไล่เลย
นะครับเดี๋ยวต้องตามต่อแล้วกันนะครับว่าเจอเจ้าของหมาพิษบูหรือเปล่า
ใช่ค่ะล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามดูซิ
ล่าสุดอัปเดตลองอ่านดูค่ะ ล่าสุด

ก่อนนะคะพี่เมย์อะล่าสุดค่ะ
ล่าสุดเจ้าของพิษบูกราบขอขมาพระ
คาดว่าไล่กัดเพราะว่าสีสบงสวย
ยันสุนัขมีนิสัยขี้เล่น
เดี๋ยวนะ นี่เราอ่านตามข่าวนะคุณผู้ชม

หมายถึงว่าสีสบงมันแสบตา สีสวยมดเขาชอบสีนี้
เจ้าของสุนัขพิษบูที่ไล่กัดพระที่บินทบาทนะคะ
นำพานพวงมาลัยไปกราบขอเข้ามาพระแล้วนะคะ
ยืนยันบอกว่าสุนัขมีนิสัยขี้เล่น
แต่ที่ไปไล่กัดพระอาจารย์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นสบงสีสวย
แล้วก็เครียดที่เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านรัตนโกศิลปสองร้อยปี
ซอยสิบเจ็ดที่ปฐุมธานีนะคะ
ก็มีการเล่าอันนี้ที่เห็นพิษบูวิ่งออกมา
เขาบอกว่าระบุว่าพิษบูเนี่ยไล่กัด
จีวอนบินจะเลี้ยงสุนัขควรดูแลให้ดีอย่าให้ออกมาเพ่นพ่าน
จะเป็นอันตรายกับคนในหมู่บ้านแล้วก็คนที่ผ่านไปมาด้วย อืม
ล่าสุดก็คือที่ออกมาก็คือท่านออกมาขอโทษ

เขาบอกว่าตัวนี้ชื่อเจ้าลีโอค่ะตอนนี้อายุสามขวบ
มีนิสัยไม่ดุร้าย ชอบเล่นกับเด็กๆในซอย ครับ
วันเกิดเหตุคาดว่าปิดประตูไม่สนิท

ก็คือคงคิดว่าสบงสีสวยดี
เหมือนมาทดอร์อย่างนี้เจอกระทิงส
แต่เขาคงเหมือนวัวเหมือนควายเวลาชายใส่สีแดงแล้วไปควิดอย่างนี้เหรอ?

ไหมหมาหมาถ้ามันจะกัดใส่สีดำมันก็กัด ไม่เกี่ยวกับจะให้พระเปลี่ยนก็คงไม่ได้ ใช่
ข้อสบงสวยนี่ไม่รู้เหมือนกันมันดูแบบแปลกนิดนึง
แต่ว่า นำพวงมาลัยเข้าไปขอโทษแล้วก็เยียวยาแล้วค่ะ
ขอโทษอันนี้ก็คือจบกันไปอันนี้แต่หมายถึงว่า
คือพี่เจ้าของม้าบอกว่าอาจจะเครียดด้วย
เพราะว่าย้ายมาจากต่างจังหวัดได้สองวัน
ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะพาเจ้าลีโอเนี่ยกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอย่างถาวร
ณะที่พระทัศนะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไร

ผิดถิ่น ไม่ใช่ผิดถิ่นหมาพวกนี้มันจะต้องมี
มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้
หมาเราดูสถานที่ด้วยว่า ยังไงมันก็เครียด

เนื้อที่กรุงเทพเรามันมันจำกัดแล้วอะ
แล้วบางทีมันแคบเนอะ

ครับผม แต่พระก็วิ่งสุดฤทธิ์เหมือนกัน เนาะ กัดนะเม

มันจะกัด เมื่อกี้แผลถลอก กลัวบางทีจะไม่ค่อยจะเจอหมาจะไม่ค่อยกล้า

กลัวโดยเพราะหมาแม่ลูกอ่อนนะมดอย่าเข้าใกล้เลยนะ หนูเห็นคุณเวลาคุณแม่ไปอ่านรายการอะ
จะออกมดออก มารายการแฉมดก็บอกเอาหมาออกไปไป ฉันออกฉันไม่เล่น
นั่งตรงนู้นเลยหมาอยู่ตรงข้ามเลย วันนั้นกวินไงมาสัมภาษณ์ฉันโอ้มา น้องเขาตัวใหญ่
มาทำไม โอ้วันนั้นฉัน จริง ไปกงไปกินข้าวนี่เจอหมาในร้านนี่เพื่อเดินออกเลย
มดอะนะฮะ ไม่หรอกแต่อย่างนี้มันใจอมหิต
ไม่ใช่ไม่ได้รักสัตว์อย่ามานั่นกับฉัน อืมเข้าใจเข้าใจเอามาเรื่องนี้ค่ะปีใหม่

มีค่าเกินมาตรฐานแล้วก็มีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยเครื่องวัดคุณภาพอากาศหลายจุดในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลพบว่า
มีฝุ่นในอากาศระดับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าอันตรายต่อคนทุกกลุ่มนะคะ
อย่างเช่นที่สถานีตำรวจนครบานโชคชัยลาดพร้าวเนี่ยค่ะ
ย้อยที่แพร่นะคะก็ค่าดัชนีคุณภาพอากาศถึงหนึ่งร้อยห้า
ที่โรงเรียนที่เชียงใหม่ที่ฝางเนี่ยก็
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ที่แม่ห้องศรเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามอย่างนี้ค่ะ
ทางภาคอีสานเองตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ที่นครพนมนี่ก็มีวัดได้

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เวิร์นพระบาทจังหวัดนครพนม ครับ

นครพนมขนาดแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มีมลพิษอะไรเยอะแยะอะนะ
คือช่วงนี้จริงมันแห้ง

พี่พิจิตรก็เหมือนกัน
อุทัยก็เหมือนกันที่ลานศักดิ์อุทัยธานีอย่างนี้
คือด้วยความที่ช่วงนี้อากาศมันแห้ง
แล้วลมมันไม่ค่อยมีฝุ่นมันก็เลยเกาะอยู่ตรงนั้น
เป็นแบบนั้นดังนั้นก็
ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วย
เพราะบางทีมันมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ
บางคนก็กังวลอย่างแบบโควิดเองละ

ถูกต้องอยู่ บ้าน เช้าๆ อืม ต้อง ระมัดระวังที่มันอยู่ ยากเหมือนกันเนาะ
ทุกวันนี้ จริง

ครับผม ดูสิมันถึงยุคที่แบบว่า
เราหายใจยิ่งหายใจยิ่งมีโอกาสเป็นมะเร็งว่ะ

ทั่วโลกถ้าสมมุติโอ้โหนครพนมที่แบบติดแม่น้ำโขงขนาดนั้น
ยังแบบว่า อย่างเชียงใหม่เราเข้าใจภาคเหนือเราเข้าใจ ยังมีฝุ่นขนาดนั้นเลย

อืมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแมสนะครับสำคัญเลยนะ

ไม่ นี่แจก แจกของลับเลยยิ่งกว่าวัตถุมงคลอีกคราวนี้ กลับมากันฮะ ไม่รู้ ลงไปเอาในโบสถ์หรือเปล่านะฮะ
ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษพรีเมียมออร์แกนิกผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ
ตอนนี้เขาบอกว่าที่นครพนมต่างจังหวัดจริง
แต่ตอนนี้มีการเผาย่ากันเกิดขึ้น
เพื่อที่จะเตรียมการเพาะปลูกเพาะปลูก
ช่วงนี้จริงก็เป็นฤดูที่เขาหีบพวกอ้อยด้วย

เขาบางที่จริงเขาก็ใช้วิธีการเผา
ตอนหลังเขามีการรณรงค์ว่าไม่ให้เผาแล้ว
แต่อย่างที่บอกไปว่าค่าใช้จ่ายบางทีเนี่ย
ถ้าสมมุติเอารถมามาเก็บมาเก็บเนี่ยบางทีมันก็

บางคนเขาก็เลือกที่จะใช้วิธีการเผา
แต่ทีนี้เนี่ยเผาพร้อมกันในช่วงจังหวะนี้เหมือนกัน

เขาก็คงไปหยุดให้เขาเผาก็คงไม่ได้หรอก

คิดว่าถ้าเผาเยอะมะเร็งก็เยอะ

ไปงานศพอะสิบงานเป็นมะเร็งแปด

ใช่ ไม่น้ำมันขึ้นอีกแล้วอะ

โอ้โหพรุ่งนี้ขึ้นหกสิบสตางค์ค่ะ
เบนซินแล้วก็กลุ่มดีเซล
อ่าฮะเดี๋ยวโชคดีแต่รถพี่เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวนะ

นะที่มันเสียบไฟฟ้ามันจะเข้ามาเยอะไหมแม่ว่า

รถที่ที่แบบคนจะใช้เยอะไหมรถที่เสียบไฟฟ้า

เขาบอกในที่สุดมันมาแทนน้ำมันอยู่แล้ว

ใช่แต่สมมุติว่าขับในเมืองอย่างเงี้ยอีโคคาร์อย่างเงี้ยมัน
รถใช้ไฟฟ้าเขาบอกว่ามันประหยัดแล้วก็มันแน่นอนที่สุดแล้ว

จุดที่แบบว่าเราแบบเหมือน ตามห้างมีหมดแล้วนะ
เขาบอกว่าอีกหน่อยปั๊มน้ำมันจะเป็นแบบว่าเหมือนที่ชาร์จจุดชาร์จไฟหมดเลย
เหมือนยิ่งหรือแบบบางทียิ่งขับมันก็จะผลิตไฟฟ้าเอง

บอกว่าอีกหน่อยน้ำมันจะไม่มีแต่จะเติมน้ำเปล่าใส่รถ
แล้วมันก็จะแยกออกซิเจนของมันเองอะไรอย่างเงี้ยหรอดู
เห็นแล้วมันเริ่มมีความเป็นจริงขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะ

เจ้าอาวาสเดือดขึ้นหน้า
เลือดขึ้นหน้า ไม่คอควาย
ญาติโยมจนอู้ความสุขแม่ความสุข สังฆทานกำลังอู้ตายแล้วสัพเพสัพตยิบ
รุ่นแบบว่า คนอุ้มสังขทานหนีอะ ล่าสุดนี่โดนปลดแล้วนะฮะชี้ว่าเกิดจากอะไร อ้าวทำไมอะ
ถือว่าดูดูเอาเองแล้วกัน
อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับวัดกลางชูศรีเจริญศุกร์
คนที่ตะเพิดคือเจ้าอาวาสนะตะโกนด่าให้ของรับโดยระบุว่า
ตนเนี่ยเอาสังขทานมาที่วัดเพื่อหวังจะทำบุญปีใหม่เนาะอืม
เมื่อเข้ามาในวัดก็แอบสงสัยเอ๊ะทำไมวัดมันเงียบ
หมดด้วยล่ะมีพระลูกวัดเนี่ยออกมารับแล้วก็พากันไปที่สารา

พระลูกวัดเลยรับสังขทานแล้วก็สวดให้พรแทน
ระหว่างนั้นเจ้าอาวาสก็โวยวายตามในคลิปเลยตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบแล้วก็ให้ของลับ

จนพระลูกวัดต้องลุกหนีไปเลยนะฮะ

เนื่องจากเห็นท่าทีเจ้าอาวาสเนี่ยจะรับช่วงต่อแล้ว
แต่กลับแบบว่าอุ้ยก็ยังบ่นอยู่นั่นน่ะ
ไม่หยุดบ่นไม่หยุดด่าตอนแรกก็เข้าใจว่าด่าแค่พระลูกวัด
ก่อนจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยด่ากูด้วยหรือเปล่าวะ
มาถึงคุณหรือเปล่าวะ นะเหมือนด่าพวกเราด้วยหรือเปล่าวะ อืม
พร้อมกับตะโกนไล่ยังกับหมูยังกับหมา
ทำให้ต้องยกสังขทานหนีออกจากสารานะคะ
อยู่ไม่ได้ฮะ เรียบร้อยครับพระเจ้าช่วย นะ
แล้วก็ลามมาด่าคนที่มาตั้งโรงทานที่วัดด้วย
คิดถึงคนที่เขามาตั้งโรงทานไหมปีใหม่อยากจะทำ
ด่าเขาด้วยอืมเขาก็เลยไปสอบถามว่าพระเป็นอะไรอืม
เจ้าอาวาสเป็นอะไรไปสอบถามที่พระลูกวัดนะฮะ
ก็บอกเจ้าอาวาสเนี่ยปรากฏว่าป่วยสมองตีบ
อื ม ครับ ท่าน ป่วยเป็นอาภาษสมองตีบ นะเรื่องราวนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ตอนงานกระถิ่นก็ไปด่าพระวัดอื่นมาแล้ว
ตอนนิมนต์ต้องนิมนต์พระวัดอื่นมาสวดกระถิ่น

ก็เคยทำมาแล้วหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
อาภาษณ์รักษาตัว เพราะถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะทำให้วงการพระ
เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงถูกต้องไหม ถูกแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงวัดด้วย
แล้วก็ที่สำคัญยุติการเป็นเจ้าอาวาสก่อนอย่างแรกเลย ใช่ครับ
ยุติการเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางชูศรีเจริญสุขก่อนนะแล้วก็ที่วัดไม่ควรจะให้อยู่อีกแล้ว
แล้วก็เอาจริงให้นำเงินสดสามแสนกว่าบาทคืนชาวบ้านก่อนที่พระจะเดินทุดงกลับจังหวัดราชบุรี
อืมนะฮะยังไงคณะกรรมการวัดน่าจะต้องนั่งคุยกันแหละ
เพราะว่าอย่างนี้ก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวัดด้วยแล้วก็อาจจะให้รองเจ้าวาดขึ้นแทน

เพราะว่าท่านอาจจะรู้สึกว่า

แต่สมองคืออันนี้ป่วยได้อาภาษณ์

เราอ่านข่าวพระมาเยอะบางทีมันก็เหนื่อยเนอะ

แล้วก็ไม่รู้อะ สะดุ้ง สะดุ้งอยู่นะแม่

ดีก็คือลุกไม่ทันเลย อุ้มสังขทานกลับบ้านอะ
รวยอวยพรขนาดนี้เรียบร้อยฮะนะครับใครจะอยู่
ไปดูเรื่องนี้ค่ะคาปิบาร่า

แล้วก็เริ่มมาวันนี้ตอนเช้า
คือเจ้าของสวนสัตว์ที่จังหวัดขอนแก่นเขาก็ออกมาถามว่าทำน้องทำไม
แล้วก็พยายามจะตามหาตัวว่าแบบใครที่เป็นคนทำน้องเนี่ย
เอาตะก้าผักไปตีจมูกน้องเนี่ยครับ
คือคนทำเขายังเงียบอะนะคะอาการล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นว่า

เพราะที่แรกเราก็เข้าใจว่าน้องเนี่ยถ้าเป็นสวนสัตว์แบบนี้ที่เขาปล่อยให้น้องเดินเดินกันได้ใช่ไหมคะ
เขาก็น่าจะเข้ากับคนซึ่งจริงไอ้คาปิบาร่าเนี่ยเขาเป็นหนูยักษ์น่ารัก
ที่มีหน้าตาแบบว่าน่ารักด้วยแล้วเขาก็เป็นแบบสไตล์แบบน่าเอ็นดูอะ
คือเขาไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับคนอยู่แล้ว

ทีนี้คนพอไปทำแบบนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าน้องเขากลัวค่ะ
ล่าสุดนางสาวละลิลินอายุสามสิบห้าปีก็มีการเปิดเผย

ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยพาครอบครัวเดินทางมาชมสวนสัตว์กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งทุกคนที่เข้ามาก็จะมีตระก้าผัก
ที่สามารถป้อนอาหารน้องที่อยู่ด้านในได้
แต่มีลูกค้าคนนึงเนี่ยกลัวคาปิบาร่าที่เดินเข้ามาหา
ก็เลยเอาตะก้าผักไปตีจมูกน้อง
มันแตกนะคะ เออแล้วก็ไม่รู้สึกผิดใด ฮะ
ซึ่งปกตินิสัยของเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่ใจดีแล้วก็เชื่องด้วยค่ะ

เขาจะเดินเข้าหาคน เพราะว่าอยากจะเล่นด้วย
แล้วก็คิดว่าคนจะเอาอาหารให้เขา
ส่วนตัวก็คือ กลัวนางใช่ไหมล่ะ
คนก็คงเห็นน้องมาแต่ก็ไม่ใช่ไง
คือส่วนตัวเขารู้สึกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตั้งแต่เปิดกิจการมาไม่เคยมีเหตุการณ์ทำร้ายคาปิบาร่าแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ
หลังจากเกิดเหตุพนักงานก็เลยรีบมาทำแผลให้น้อง
เพราะว่าตรงที่เลือดไหลเป็นเส้นประสาทของคาปิบาร่าด้วย

อาการล่าสุดของน้องตอนนี้เลือดไม่ไหลแล้ว
แต่แผลที่จมูกยังมีอยู่กินอาหารได้ปกติไม่มีอะไรน่าห่วงมาก
แต่เริ่มกลัวคนเล็กน้อยเข้าใกล้คนน้อยลง
อาจจะต้องใช้เวลาเยียวยาใจน้องสักพักหนึ่ง
แต่ทางทีมงานหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสัตว์ในฟาร์มของเราอีก
ในส่วนของผู้กระทำผิดตอนนี้ทางสวนสัตว์ได้มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายที่มาทำร้ายคาปิบาร่าว่า
ตำหนิรูปภัณฑ์เพศชายเนี่ยตามที่พนักงานได้เห็นหรือไม่

คนที่ทำก็ไปแสดงตัวหน่อยนะพี่ชาวว่า
ก็ไปดูแลแล้วก็ไปขอขอโทษกับทางสวนสัตว์

ถ้าสมมุติเราไปอย่างนี้มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว

อันนี้เขาก็โปรโมทอันนี้คือจุดหลักของเขา

ก็ไปที่อื่นไปเดินห้างสิ ถูก ไป

ไปดูน้ำตกอะไรว่ากันไป

เราเกลียดสัตว์เราไม่ชอบสัตว์เราจะไปทำไม

มันก็ต้องรู้รู้อยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะใกล้สัตว

เขาก็ประกาศอยู่แล้วมันมีหนูยักษ์อยู่ถูกไหม

การชวนฉันไปเนี่ยปล่อยแต่อ๋อสงการคือเล่นคือเล่น
เล่นได้แต่แบบอะไรอย่างงี้คือถ้าเรารู้ว่าเราไม่ชอบแล้วจะไปทำไมอะแล้วอย่างเงี้ย
แล้วจะไปเขาก็ต้องประกาศอยู่แล้วว่าในนี้มีสัตว์อะไรบ้างถูกต้องไหมล่ะ

เจ้าคาปิบาร่าก็น่าอยู่โซนที่แบบเป็นสัตว์แบบ

ตะก้าผักแค่นั้นคุณตีกี่ทีมันถึงเป็นแบบนั้น
ทำไมน้องถึงจมูกถลอกแบบนั้น
หรือว่านางไปกัดเขาเหรอ

ไม่น่าจะกัดถ้าสมมุติกัดเขาก็ต้องออกมา
ออกมาชี้แจงแล้วออกมาเดือดแล้วว่าทำไมถึงตี
หรือกลัวเห็นว่าเป็นหนูเลยกลัวร้องกรี๊ดตีเลยอย่างนี้เหรอ

พิษบูนะคือโอเคมันเครียดแล้วมันออกมาวิ่ง

มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเอาตะก้าไปบวชน้องเขาดู
นี่น่าจะโดนสรรตะก้าด้วย

ลอยขนาดนี้นะฮะเป็นรอยถลอกเลย

เขาก็จะปล่อยหมาอยู่อย่างนั้น ใช่นะ

อ๋อทีมงานพี่มดดำค่ะไปเปิดกับคาเฟ่ค่ะ

นะ See you tomorrow คนนี้เขากลัวเขากลัว

ก่อนลูกเนาะ นี่เดี๋ยวนี้เขาใช้อ่างล้างหน้า

ล่าสุดครับผมนะที่มาเลเซียครับน้องรถเมย
นะฮะสวดยับครับกลุ่มวัยรุ่นโพสต์คลิปอวดใช้อ่างล้างหน้าโรงแรมครับ
ลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ คุณผู้ชมครับ หนักแล้วฮะอื้อ ฮือ
กลายเป็นคลิปวิดีโอสุดไวรัลนะครับนะฮะหลังจากกลุ่มชายวัยรุ่นได้
อ่างล้างหน้าของโรงแรมแห่งหนึ่งในมาเลเซียครับ
ลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮะดูครับ นี่ฮะ
เพื่อหรือมันไม่มีที่ลวกจริงเหรอโอ๊ย
คือในอ่างล้างหน้าอาจจะมีน้ำร้อนอยู่ไงมด อ่าอาจจะมีน้ำร้อนอยู่
เดี๋ยวแต่ว่ามันก็ แล้วมันจะกินยังไงก่อน
ทั้งน้ำลงน้ำลายที่เราเคยแปลงฟันถูกต้องป่ะ
อ่าฮะ อ่า ถ้าสมมติจะพูดจริงๆอะ
ถ้าสมมุติว่าเขาเขาเขาจะล้างจริงเนี่ย
ทำจริงพี่ว่าเขาน่าจะทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยทำ

เขาเขาใช้ถ้วยที่มันสำเร็จรูปแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่แล้วปิด ดีกว่า

หรือเดี๋ยวนี้มันจะต้องแปลกแหวกแนวมันถึงจะเป็นคลิป

ใช่นะครับผมล่าสุดฮะชาวเน็ตต่างพากันรุมตำหนิ
ภาพพฤติกรรมมันน่าขยะแขยงดังกล่าวนะครับนะฮะ
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปนี้ถูกถ่ายทำในจุดประสงค์
เพื่อการโฆษณาอย่างที่น้องเมย์บอกอาจจะทำเป็นคอนเทนต์
และสันนิษฐานว่าวัยรุ่นชายกลุ่มนี้เนี่ยไม่น่าจะรับประทานนะ
หมี่กึ่งสำเร็จรูปดังกล่าวจริงนะครับ
ที่เคยเป็นแม่บ้านนะฮะในโรงแรมเนี่ย
เข้ามาอธิบายว่าอ่างล้างหน้าของห้องพักโรงแรมสกปรกขนาด ไหน นี่ไง
อีกทั้งยังมีการใช้สารเคมีที่รุนแรงในการทำความสะอาดด้วยนะครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ

ใช่ก็น้ำยาล้างห้องน้ำถึงอะไรเขาก็ต้อง

น้ำร้อนที่มันอยู่ในโรงแรมมันต้มมาม่าไม่ได้

คือมันไม่ได้ร้อนเลเวลที่จะแบบทำให้สุกแล้วคุณไม่ได้ปิดข้างบนด้วย

ถ้วยครับไปเอามันก็ไม่สุกนะ

ใช่มันแค่นิ่มเท่านั้นถ้าจะให้เก๋จริงคอนเทนต์นี้พี่จะว่าลงไปในอ่างเลย
แล้วเปิดน้ำมาให้ในอ่างแล้วเอามาม่าลงเราก็นอนแช่อ่างไป
แล้วก็กินมาม่านี่อันนี้คอนเทนต์ดี
โดนด่ายับ ไม่ดีอยู่ดีคืออย่าหาทำเลยคุณกินแบบดีๆเถอะ
มันถูกสุขลักษณะดีกว่าเนาะ
ดูน้ำยาล้างห้องน้ำเวลาถ้าสมมุติไปโรงแรมเขาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ
ก็ต้องทำอะไรที่แบบว่าให้มันขาวให้มันดูใหม่ตลอดเวลา

อ่าฮะนะฮะอะเพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำนะสำหรับบ้านเรานะครับ เออนะ
ไปค่ะ เบรก อืม เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่แขนต่อฮะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น

เขาชอบไปแคมป์กันเหรอ ใช่ครับตอนนี้เป็นสายแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ฉลองปีใหม่รูปนี้บอกเลยครับคุณผู้ชมครับ

หรือว่าบางคนใช้โอกาสไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว
แล้วก็น้องยายาที่เปลี่ยนจากไปทะเลเนี่ยนะครับผมนะฮะ

สัมผัสอากาศหนาวโดยทริปนี้เนี่ย

ท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าฮะ

เรียกว่าทำเอาแฟนคลับตายเกลี้ยงกันทั้งดอยฮะ

เอ้า คู่นี้ก็น่ารัก
ตายเกลี้ยงทั้งดอยใช่ไหมคะอันนี้อันนี้อาจจะเป็นตายเกลี้ยงทั้งทะเลคู่นี้ ฝั่งทะเลก็มาด้วย
ทะเลก็มีค่ะหมากคิมโอ้โหต้องบอกจริงว่าหุ่นสองคนนี้นี่คือเป๊ะมากจริงนะคะ
อวดหุ่นไม่มีใครยอมใครทีเดียว
เรียกว่าทริปปีใหม่อันนี้ก็หวานจัดหนักไม่แผ่วจริงนะคะสำหรับคู่ของหมากปรินกับน้องคิมเบอร์รี่ค่ะ
อันนี้ออกมานี่แฟนคลับกรี๊ดหนักมากต้องดูหุ่นพี่หมากด้วยแล้วก็หุ่นน้องคิมด้วย
คือสาวคิมยังแบบหุ่นเป๊ะ ปังจริง
หล่อทั้งคู่เลยใช่แล้วคุณหมากเองก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
เพราะว่าเล่นงัดซิกแพคแน่นออกมาสู้กันแบบไม่พัก
ที่สำคัญหวานหนักมากค่ะ
ต้องยกตำแหน่งแชมป์คู่รักหวานข้ามปีให้ไปเลยนี่
คู่นี้น่าจะมีข่าวดีเร็วนี้นะพี่ชาวว่า ใช่นะน่าจะปีนี้เนาะ ลุ้นทุกครั้ง
คุณใช่ไหมแบบไปทีนึงพอเวลาเขาแบบถ่ายรูปตรง

อืม โอ้โหดูอ๋ออยากลองใต้ใต้พี่หมากเหรอ
อ่าฮะดูสุดยอด คู่นี้เราลุ้นตลอด
แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ปิดกันเนาะเขาก็ไปเที่ยวกันเนาะ
อย่างตอนแต่ก็จะมีนิดหน่อยเช่นว่า
ตอนไปอาจจะเป็นกลุ่มคณะแต่พอแบบว่า
เหมือนมีเรือออกไปต่างหากอะไรอย่างนี้
อย่างณเดชนยายาก็คือเขาก็ไปกับพ่อกับแม่บางทีก็ไปกับเพื่อน
หรือไม่บางทีก็ไปนั่งเช่าเรือหางยอดไปเองอะไรอย่างนี้เนอะ
หางยาวป่ะพี่ ขอบคุณมากครับ หางยอช
หนูกำลังตั้งใจฟังว่าหางยอสเรืออะไรหางยอส

ก็รู้สึกทำไมชีวิตคนเรามันหยุดเยอะเนอะ
เดี๋ยวสามวันปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่ใจ

เคยหายใจแบบทิ้งแบบว่าไม่ต้องทำงานไหมพี่
แบบนั่งนิ่งแล้วก็ชิลอะไรอย่างนี้

ถึงสร้างแบบอาคีเทคแบบนี้ขึ้นมา

แล้วเขาก็ต้องมาอธิบายให้หนูหนูก็ตกใจอุ๊ยใครอะไรอย่างนี้

หนังหน้าพวกเขาด้วย นี่นะฮะแต่มดดำใช้ทีนี้เห็นแล้วแบบสะใจเลยเนาะ ฉ่ำทั้งหน้าเลย เออ เวลาที่ทำเลเซอร์เวลาแบบยิงเลเซอร์ที
ยิงไม่ห้ามหยุดไงบอกหมอจะห้ามหยุดนะ ยิงให้จบ นะฮะ
โปะเป็นหมูเด้ง แล้วตอนปิดปีใหม่คุณแม่แอบไปทำมาบ้างไหม ยัง
ปิดหมดเลยอะ เขาปิดกันจริงๆนะ ทุกคนเขาพักผ่อนไงคุณแม่เนี่ยเห็นไหม เราต้องพักผ่อนบ้างนะ หาข้าวกินทั้งวัน
วันนี้ยอมแต่โดยดีนะครับ
อยากรีบไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งโรงเรียนเข้าเก้าโมง
ไปนั่งรอหน้าประตูไม่ยอมให้ใครถือกระเป๋าให้ด้วยนะ
จะถือเองสายสะพายเอง

ขอชมลูกหน่อยนะปกติไม่ค่อยชมออกสื่อ

กล้าบอกขอเอาหน้ากากสไปเดอร์แมนไป
เพราะถ้ามีใครมาแกล้งกล้าจะแปลงร่างสู้

อีกก้าวใหม่ของชีวิตลูกไปโรงเรียนวันแรก

เข้าไปแล้วจ้าโรงเรียน

ถูกต้องซึ่งก่อนหน้านั้นนี่น้องไทก้าเขาก็ร้อง
ไม่ยอมไปโรงเรียนทำยังไงก็ไม่ยอมไป

นั่นบ้านนิวเคลียร์เนี่ยมีหนึ่งนาทีถึงกันว่ะ

ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ใกล้บ้านใกล้โรงเรียนเลย

บอกว่าเป็น ก็ดูแลไทก้ากันได้เต็มที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่

ครับผมนะสุดยอดนะฮะทั้งคู่นะครับ

ขนข้าวขนของไปทำบุญแบ่งปัน

ของใช้ต่างให้กับบรรดาชาวบ้านที่นั่นด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าหนทางจะลำบากแต่ก็ใจสู้

เรียกว่าเป็นคู่รักสายบุญจริงนะคะสำหรับสองคนนี้
หนาวใช่ไหมของบ้านน้อยน้อยหนาวค่ะ

อากาศเย็นแล้วถ้ามีลมมาก็เป็นลมเย็นเย็นนะฮะมีความสุข
ดูดิ นั่นดอกเขาเรียกว่าดอกเลยเสือโค้งใช่ไหม โอ้โห ดอก
ญาเสือโค้งใช่ไหมแต่ทำไมเขาดูไม่เป็นพีเอ็มเลยแม่
นี่นะฮะ เขาอยู่บนดอยไม่น่าจะมี พี เอ็ม แล้วลูก
นี่ดูครับ เขาบอกเป็นซากุระเมืองไทยเนอะ
นอกจากเป็นนักแสดงแล้วเขายังเป็นทายาทเจ้าของร้านทอง
เมื่อก่อนนี้ปีใหม่ที่นางเอาทองมาแจกนะ นางเอาทองมาให้พวกฉันนะ
จริงล่าสุดเจ้าตัวเขาได้โพสต์ภาพคู่กับแม่พร้อมระบุ
แคปชั่นว่ารูปแรกของปีเอาเลิกเอาชัย

ซึ่งหากมองภาพแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร
แต่พอมองภาพพี่สอนปุ๊บหลุดขำเลยล่ะ
เพราะดูเหมือนว่าหนุ่มเกรทนั่นแอบหยิบทองข้างหลังคุณแม่ อ้าว โถ ใส่ใจมันเชยใส่ทองมาเลยมันแพง